ดูเรื่องคดีผับจินลิงกันหน่อยยังจำได้อยู่ไหมคะ
จริงก็เป็นจุดเริ่มต้นในการเปิดปฏิบัติการเรื่องทุนจีนสีเทานะคะ
คือวันนี้เนี่ยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาพูดถึงคดีนี้

คดีนี้มันเงียบไปเลยหรือเปล่ามันมีการจับแพ้ไหมหรือยังไง
เพราะว่าคือตอนนี้คือไอ้เรื่องธุรกิจจีนสีเทาในทุนจีนสีเทาเนี่ย
มันก็ กลางเนอะคือคุณชุวิตก็ออกมาแฉอย่างต่อเนื่องถูกไหมคะ
แต่ว่าหลายอย่างมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะกระบวนการมันดูล่าช้าไหมมันดูเบาไปไหม
วันนี้ผอบตรก็เลยออกมาบอกนะคะว่าเนี่ย
ตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของผับ
คนก็บอกว่าฮะไปแจ้งทำไมอะยามรู้เรื่องอะไร
คนหาอากาศรู้เรื่องอะไรรอปภจะรู้เรื่องอะไร
พบตรก็เลยต้องออกมาชี้แจงบอกว่า
สาเหตุที่แจ้งข้อหาหัวหน้ารอปภเปิดสถานบริการเป็นเจ้าของกิจการ
คือจริงแล้ววันนั้นเนี่ยพบชนเข้าไปทีแรกส่วนใหญ่เจอแต่คนจีน
แล้วมีหัวหน้ารอปภมาแสดงตัวว่าเป็นผู้ดูแล
ก็เลยต้องมีการแจ้งข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อน
ตามปกติแล้วเวลาไปเจอสถานที่อะไรที่ผิดกฎหมาย
สมมุติว่าเป็นบ่อนผิดกฎหมายหรือเป็นอะไรใดก็ตามเนี่ย
ใครที่รับตัวว่าเป็นผู้ดูแลคนนั้นต้องโดนแจ้งข้อกล่าวหาอยู่แล้ว

อยู่ที่ว่าใครออกมาแสดงตัวว่าเป็นผู้ดูแลสถานที่นั้น

พบตรก็บอกว่าที่แจ้งข้อหาหัวหน้ารอปภ.
ก็เพราะว่าตอนที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบานลงพื้นที่ไป

ที่เป็นหัวหน้ารอปภที่เป็นคนไทยเนี่ย
เขาบอกว่าเขาคือคนที่ดูแลสถานที่นั้นอยู่
เขาก็เลยโดนแจ้งข้อกล่าวหาไง
แล้วต่อมาก็มีการประกันตัวในชั้นศาล
หลังจากที่สอบสวนและมีพยาหลักฐานพบว่าอ๋อ
คนนี้ไม่ใช่ผู้ดูแลตัวจริงหรอก
เขาเป็นหัวหน้ารอปภเฉย

อ่าเป็นหัวหน้ารอปภไม่ได้เป็นผู้ดูแลตัวจริง
ผับนี้ถ้าย้อนกลับไปจริงคนไทยที่ทำงานจริงมีหน้าที่รับรถ

อกนั้นทั้งหมดในผับแม้กระทั่ง
เขาบอกบุหรี่ที่ขายยังเป็นบุหรี่จีนเลยหมดเลย

ต่อเนื่องมาจากทัวร์ศูนย์เหรียญที่หลายคนพูดกันนะคะ

ก็เลยรู้ว่ามีใครที่เป็นเจ้าของตัวจริง

ฟ้องที่นี่คือไม่ใช่ไม่ฟ้องเจ้าของตัวจริงนะคะ

เพราะฉะนั้นหลายคนเลยอาจจะบอกว่าเนี่ยจับหัวหน้ารปภเป็นแพ้สำหรับคนดูแลผับจีนนี้หรือเปล่าเพราะว่ามีคนหนุนหลังมีนู่นมีนี่อย่างที่หลายคนมาแฉ
หรือเปล่าอ๋อเปล่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ฟ้องเขาแล้วไง
เพราะว่าสอบสวนไปแล้วรู้ว่าไม่ใช่

มีความคืบหน้าแน่นอนเพราะมีหลักฐานเพิ่มเติมแล้ว
ว่าอาจจะมีการกระทำความผิดที่เกิดขึ้น
เป็นคณะบุคคลที่มาจากต่างประเทศ
ซึ่งทางคณะทำงานของนครบานพิจารณาแล้วว่า
เข้าข่ายองค์กรอาทยากรรมข้ามชาติ
ถ้าพิจารณาว่าเข้าข่ายแน่๑๐๐
เดี๋ยวจะเสนออายการสูงสุดพิจารณาเลย

ประกอบไปตามพยานหลักฐานเป็นช่วง
ย้ำว่าเป็นช่วงๆคือ แต่ละช่วงแต่ละเวลาอืม
ขณะนี้ยังมีการสอบปากคำไปเรื่อย
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเรื่องจะมีมวยล้มต้มคนดู

พบตรบอกว่าผมมั่นใจว่าไม่มีมวยล้มแน่นอน
พบตรยืนยันแบบนี้ขอถือเป็นคำสัญญาจากพบตรเลยน่าจะได้นะคะ
ถูกต้อง พบตรนี่คนเดียวกันใช่ไหมที่บอกว่าไม่มีบ่อน
ใช่ฮะนะครับคนนี้แหละฮะบอกว่าตั้งปีหกห้ามาเนี่ยตั้งแต่ตุลามาไม่มีบ่อนเลย

ไม่มีในสำนวนด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องไปยื่นที่หนังสือที่อายการสูงสุด
นะครับผมให้อายการสูงสุดเนี่ยได้พิจารณาว่าเป็นการทำอาชญากรรมข้ามชาติหรือเปล่า
นะครับผมทางนี้เนี่ยทาง บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็บอกว่าที่ตำรวจทำงานล่าช้าเนี่ย
เพราะว่าต้องรอหลักฐานต้องสืบให้ได้ว่าหลักฐานเป็นยังไงอะไรยังไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คนที่ติดตามข่าวนี้ใจเย็นนิดนึงนะครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจไม่มีมวยล้มต้มคนดูแน่นอนท่านผบตรก็ออกมากล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่ง รอรอดูอย่างเดียวดีกว่าว่า
สุดท้ายแล้ว มวยจบยังไง เอาจริงๆถ้าสมมติไม่มีผับวิบปั๊บวิบปั๊บ
ทำไมไม่มีข่าวนี้เกิดขึ้นเนาะ มันแบบว่าเป็นเครือข่ายที่แบบค่อยๆออกมาเรื่อยๆเรื่อย ไม่มีใครรู้
มันจะเงียบไปได้ถึงจุดนึงแล้วสุดท้ายจริงถ้าจำไม่ผิดเรื่องนี้มันแดงขึ้นมา
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวจีนเสียชีวิต เพราะว่าเล่นยาเสพติด ใช่ อ่า

นั่นเอง ก็คือนักท่องเที่ยวเขาบอกมาจากผับนี้หรือผับอื่น

แล้วเนี่ยก็มีชาวจีนที่เป็นคนที่แบบ

คนจีนตายเป็นผู้หญิงเสียชีวิตแล้วพ่อแม่เขาก็มาร้องที่สถานทูตจีน

สารสู้จีนแล้วก็ให้ติดต่อกับท่านบิ๊กโจ๊กว่าลูกเขาเสียชีวิตเนี่ยตายเพราะสาเหตุอะไร

แล้วก็บิ๊กโจ๊กก็เลยไล่ตามสืบแล้วไปดูกล้องวงจรปิดที่โรงแรมที่

หญิงคนนี้ เสียชีวิตเนี่ยที่เสียชีวิตที่ผับเนี่ย

เป็นแก๊งชาวจีนเขาก็เลยรู้ว่ามันมีแก๊งชาวจีนแบบนี้
ทำกันอยู่เรื่องมันก็เลยแดงขึ้นมา
หลังจากนั้นปุ๊บก็เลยมีผับวิบวงวิบปั๊บ

พัทยาแล้วก็มาที่จิ้นหลิง
แล้วก็มาที่หลายที่
ที่เป็นห้าสอห้ามังกรของเขาอะ

มันก็เลยทำให้เรื่องมันค่อยแดงมาทีละสเต็ปสเต็ปสเต็ป
คนก็เลยรู้เรื่องราวว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น
เลยกลายเป็นคุณชูวิทย์กับคุณสันทนะเสี้ย

เพราะแต่ละคนกลายเป็นแบบวันนี้จะเริ่มดู

มันจุดเริ่มต้นมันเหมือนหนังสืบสวนสอบสวน

เสียหมดเลยเพราะมันที่ที่สามที่สี่ใช่ไหมล่ะ

มันก็เลยโอ้โหทีนี้เป็นกลุ่มธุรกิจกลุ่มธุรกิจจีนเทาก็เลยแบบกว้าง
แล้วก็ตามลามไปถึงหมู่บ้าน
คนจีนไปซื้อบ้านกันอะไรประมาณนั้น
แต่เรื่องคนจีนซื้อบ้านซื้อคอนโดเราเราเห็นกันมานานแล้ว
เพราะว่าเมื่อก่อนการสร้างอสังหาบางคนก็เลยบอกว่า
สร้างเพื่อขายคนจีนด้วยซ้ำไป อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่เขาบอกว่ามันอึ้งมากตรงที่ว่า
เขาหอบเงินสดแล้วไปซื้อที่สมมุติว่าหมู่บ้านจัดสรรทำขึ้นมา
เขาซื้อสิบแปด สิบเก้าหลังแล้วจ่ายเงินสดตู้หมดเลย

เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมันผิดวิสัยการแบบซื้ออยู่อาศัย

หรือคุณอะไรอยู่มาซื้อตุ้มเดียวแล้วเป็นเงินสดหมดเลย
เขาก็เลยเล็งกันว่าอันนี้ไม่ใช่ฟอกเงินเนาะ

แล้วราคาหลังละยี่สิบถึงสี่สิบล้าน
คือตามคอนโดเราไปดูจริงเถอะ

ต่างชาติมีสิทธิ์ซื้ออีกแค่สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์

มีการลักลอบลักไก่กัน
ไม่รู้มันก็มีปัญหาตามอีกเรื่องท้องถูกต้องไหมเรื่องท้องแล้วแบบ
ที่เราไปอ่านข่าวกันมาผู้หญิงท้อง อุ้ม ท้องแล้วแบบทั้งบ้านเป็นคนท้องหมดเลยอะ อุ้มท้องซื้อ พ่อไปอืม เรา อืม
ติดตามข่าวนี้แล้ว แล้วแบบเขาเอาเด็กไปทำอะไรวะ ก็
ก็พูดยากนะมันก็มีทั้งสเต็มเซลล์บางทีก็มีขายอวัยวะด้วยนะคะ

เพราะว่าบางทีถ้าสเต็มเซลล์เนี่ยมันต้องใช้ของเด็กเนาะ
เพราะว่ามันจะดีที่สุดถูกไหมคะเรื่องภูมิคุ้มกัน
เรื่องอะไร ต่างๆรกเอยหรือบางทีมันพวกแบบดีดีเอ็นเซลหรืออะไรพวกเนี้ ย ยัง ยังยัง ค่ะ รกรกเขาว่าแ ต่ ยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ถูกต้องไหมฮะยังไม่มีหลักฐานเขาว่ากันว่า ใช่ นะฮะมีหลายปัจจัยที่เขาอ่ารับเด็กไปบางท
บางคนเนี่ยมีลูกยากก็เลยอยากมีมีลูกแล้วแต่คนเลยแล้วแต่เคสเลยมดแต่มีขบวนการแบบนี้
คุณชูวิทย์บอกว่าเดี๋ยวล่าสุดเนี่ยผมจะ ทลายขบวนการนี้สุดท้ายเลยหลังจากที่
เขาทลายกระบวนการตมก่อนที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วทำวีซ่าต่างๆนานา นะเขาถึงบอกว่าเรื่องนี้คงอีกยาวอะ
หลังปีใหม่เราก็ยังได้เล่า ข่าวนี้กันอยู่นะครับข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม ใช่ค่ะ ค่ะใช่ครับผม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา